ก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะฮะเขาโทรศัพท์เนี่ยไปที่สพที่เชียงรายเนี่ยนะครับ
โทรเข้าไปเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งถามว่าโทรไปทำไม
คือโทรไปเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะแจ้งความบอกว่าช่วยฉันหน่อย
เพราะที่บ้านเนี่ยมันมีดวงวิญญาณแล้วก็มีพูดผีปีศาจมีคนเล่นของมีเล่นคน
คนเล่นมนต์ดำเนี่ยมาหาเธออืมตำรวจเขาก็มานะอืม
พอมาถึงเสร็จปุ๊บพี่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าขอไปแจ้งความหน่อยไหม
แจ้งความใคร ตำรวจก็บอกโอเคถ้างั้นไปไปสภด้วยกัน
ตำรวจก็พอพากลับไปสพพอกลับไปสพปุ๊บ
พี่ผู้หญิงบอกว่าฉันจะแจ้งความผี ตำรวจก็งงบอกมันแหมมัน
มันแจ้งไม่ได้ เพราะมันไม่รู้จะไปจับใคร มันไม่ได้
มันมีตัวตนนะ จะไปแจ้งความคนปล่อยมนต์ดำ
มันก็จับไม่ได้ มันไม่รู้เป็นใครไม่รู้ จับไม่รู้เป็นใคร
ทำยังไงตำรวจเขาก็ดีเขาก็เลยพา

ผู้หญิงเนี่ยไปหาหมอ ปรากฏคุณ ค่ะ

เขาปกติดีตำรวจก็เลย
วางกุศโลบายบอกไม่เป็นไรมี
ตำรวจโทท่านหนึ่งหน้าตาหล่อผมจำชื่อไม่ได้
คนนั้นคนนี้นี่ อ่านี่บอกถ้างั้นไปเดี๋ยวกลับไปที่บ้านผมจัดการ
เองพอไปถึงเสร็จปุ๊บสิบตำรวจโทท่านนี้

จิตตรงเป็นผบหมู่งานป้องกันปราบปรามสพเวียงชัย

โชคดีผมดูหนังควายธนูมาก่อน นั่นไง
เขาก็เลยเอาควายธนูตัวหนึ่งเนี่ย จริงหรือปลอม
จริงเอาควายธนูเนี่ยมอบให้กับทางผู้หญิงเจ้าของบ้านหลังนี้ไว้
พอหลังจากนั้นเขาก็ใช้วิธีจำมาจากในหนัง
ไปหักกิ่งไม้มาแล้วก็จุ่มน้ำมนต์แล้วเป่ากระถาสวดมนต์
แล้วบอกออกไปออกไปออกไป

โดยเฉพาะใต้ต้นรู้สึกใต้ต้นขนุนหรือใต้ต้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
เขาบอกตรงนั้นผู้หญิงบอกว่าเห็นผีเห็นอะไรอยู่ตรงนั้น
เขาก็ไปถึงก็กระทืบ ออกไปมึงออกไป

ไล่ใหญ่เลยสักพักผู้หญิงก้มกราบขอบคุณมากค่ะ
ออกไปแล้วผี เออออกไปแล้วคืออย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ออกไปแล้ว

มันเกิดที่อำเภอเวียงชัยหล่อนรู้ว่าอยู่ที่ไหนแองจี้ตบปากให้
เธอรู้ไหมมันเกิดที่ไหนรู้แต่จังหวัดเชียงรายเธอรู้มันเกิดที่ไหน

เขาเล่าจบแล้ว หนุ่มเตรียมให้ฉันเตรียมตัวหน่อยสิพี่หนุ่มเล่าจบแล้ว จริง ยังไม่
จบเดี๋ยวไอ้มดดำเขาบอก คือเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละตำรวจเซนส์ดี
แต่ความจริงตำรวจไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรเลย ตำรวจเนี่ยจำมาจากละคร ไม่มีไม่มี
ตอนนี้ละครที่เสกของเสกอะไรเยอะเหมือนกันนะฮะตำรวจอ้าวบทสวดเอามาจากไหน

เรื่องอะไรเรื่องอะไรฮะจำมาจากเรื่องอะไร

อีบ้าช่างเขาจะใครเป็นพระเอก นะฮะ
เขาก็บอกว่าเอาล่ะคือ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะคือเขาจะแจ้งความอะแจ้งความอยู่นั่นแหละว่า
เฮ้ยโดนผีโดนผีตำรวจก็งงสิปกติ
ก็มีแต่คนมาแจ้งความเกี่ยวกับว่าโดนคนนู้นทำร้ายทำร้ายนู่นนี่นั่น

ผู้หญิงไม่จบโทรศัพท์ทีเป็นร้อยครั้ง

นี่ตำรวจเขาก็เลยมาไล่แบบนี้เนี่ยนะฮะ

นี่ไงน้ำเอา นี่ไง นะฮะ

แต่สิ่งที่คนก็แชร์ว่าเออตำรวจหล่อว่ะเฮ้ย
นี่ไง ที่เขาแชร์กันวันนี้คือนอกจากตำรวจมี โอ้โห
นี่เห็นไหมนี่นี่บริกรรมคาถาบริกรรมคาถา
กระทืบเห็นไหมล่ะนี่เห็นไหมล่ะ โอ้โหเห็นไหมล่ะ
ก็บอก แล้ว นี่ไง อย่านะมึงอย่านะผีร้ายเอาอีกเอา อีก เอาอีกเอาอีก

นี่นะมึงไปแล้ว
ไปแล้วหมา เหมือวิ่ง หนีหมด หมาวิ่งไหมเธอ

นี่นี่ แต่หมาวิ่ง
เพราะหมาอาจจะกลัวควายธนูหรือเปล่าเธอนั่น

นี่โอ้โห

ไงไม่จบ เขาก็ เออ

คือต้องบอกเลยว่านี่ผมพูดไปทีนึงแล้ว

อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ผมชื่นชมจริงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
คุณไม่ได้มองข้ามความรู้สึกของประชาชน
ต้องยอมรับเลยบางตำรวจบางนายไม่ได้เป็นแบบนี้นะ โอ้ด่ากลับ
บอกว่าช่วยหน่อยเถอะเนี่ยฉันรู้สึกเหมือนมี
อะไรมาตามเหมือนเขาบอกเผลอเขาด่าเขา แต่พี่คนนี้น้องคนนี้น่ารักมากคือก็ยังใช้กุศโลบายในการที่จะช่วยแบบดูแลแล้วก็แบบไล่ผี ไล่กลับไปเลย
พอเสร็จแล้วล่ะทางทีมข่าวก็ลงไปที่บ้านหลังนี้
นะครับก็ปรากฏว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามาอยู่ที่เนี่ยประมาณสี่สิบปีแล้ว
แล้วก็เมื่อก่อนมีสามีปรากฏสามีเนี่ยเสียชีวิต
พอเสียชีวิตเนี่ยความรู้สึกแกรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไป

พอออกไปเวลาแบบเจอใครที่แบบเหมือนแบบ
ปิดหูปิดตาหน่อยก็เหมือนจะตะโกนว่าเขา
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับพฤติกรรมเปลี่ยนไป
กลัวเรื่องของมนต์ดำเรื่องของอะไรอย่างนี้
ตำรวจเขาก็เข้าไปช่วยดูแลตรงนี้ให้
แต่ตำรวจที่เป็นตำรวจอยู่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่นะ
จะเข้าใจประชาชนแล้วแก้เคยเจอนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าลอตเตอรี่หวยนั่นแหละเขาหาย
แล้วก็โวยวายทำอะไรไม่ได้ตำรวจเลยพาไป
พาไปหาคังคกแล้วก็ พาไปหาคังคกจริง

แล้วก็ให้เลขใหม่ไปเขาก็สงบ

จริงอันนี้พี่ผัดเคยเจอ
คืออย่าไปมองข้ามความรู้สึกเขาอะ
ความรู้สึกเป็นเรื่องสำคัญนะของชาวบ้านของประชาชน
มันไม่ได้หมายความว่าโอ้โหทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบ
หมายกูต้องเป๊ะไม่ใช่หรอกนี่ไม่คือผมว่าเรื่องแบบนี้สำคัญเออจริง ลูกล่อลูกชนนะ ไม่แต่
ตำรวจรอนุ่ม ตำรวจรอ อันนี้ติดใจตำรวจ
แล้วที่สำคัญน่ะภูมิครับการเขาเข้าไปอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะ

หัวหน้าเขาอะเข้าไปในที่เกิดเหตุด้วยนี่ไปอยู่ด้วย

ปลุกเสกแล้วนะเขาจะจะพามาทำพิธีที่บ้าน เขาก็ยิ้มใหญ่นะครับ
เขาขอบคุณเขาบอกว่าตำรวจต้องอย่างนี้สิตำรวจต้องทำได้ทุกอย่าง
แล้วทีนี้เขาก็แบบเขาดีใจครับเขาบอกว่าเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำให้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ไปซื้อป้าไปซื้อน้ำให้อะไรอย่างเงี้ยมา
กินนะผมก็แบบไม่ต้อง
ผู้กองบอกว่าไม่เป็นไรเป็น

แล้วก็พากลับบ้าน หลังจาก

วิ่งหนีมันวิ่ง วิ่งหนีดิ

ผมไล่มาแล้ว ผมเคยไล่ผีปอบมาแล้วตอนนั้นผมทำรายการ หนุ่มทำได้
เฮ้ยจริง

อุ้ยมึงเป็นใคร แล้วมึงเป็นใคร

เจอของไม่มันไม่ใช่ของจริงของจริง
ก็มีนะบ้าเพี้ยนก็มีนะ
คือแบบว่าบางทีถามว่าของจริงมีไหมมี

อยู่ดีก็แลบลิ้นแบลบแบลบแบลบ